ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ
วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนที่ถูกคนใกล้ตัวนะครับ
กระทำอนาจารย์นะคะล่วงละเมิดทางเพศอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้เนี่ยรายหนึ่งคุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็พาผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะคะเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีไปเข้าร้องนะคะ
กับทางปคมเพราะว่าถูกครูกระทำอนาจารในห้องน้ำค่ะ
นี่แหละค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมพาผู้ปกครองและเด็กชายอายุสิบเอ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นประถมโรงเรียนชายล้วนนะคะสังกัดกรุงเทพมหานคร
เหยื่อที่ถูกครูกระทำอนาจารย์พาไปร้องเรียนกับผู้บังคับการนะคะ
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ให้ดำเนินคดี
เพราะว่าครูนะคะ ครูรายนี้กระทำกับเด็กมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำคนเดียว
ทำกับเด็กโรงเรียนเดียวกันอีกหลายรายด้วยนะคะนี่แหละค่ะ
รองภูมิครับการปคมบอกว่าเบื้องต้นก็มีการสอบปากคำผู้เสียหายนะคะ
ครอบครัวนักจิตวิทยาและสหวิชาชีพแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
คดีนี้เองยังพบผู้กระทำผิดคนเดียว
ที่เข้าข่ายกระทำผิดในข้อหาอาณาจารย์เด็กต่ำกว่า สิบสาม ปี
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเชิญผู้ถูกกล่าวหามาสอบปากคำ
ตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
อีกคดีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่สพลาดหลุมแก้วปฐุมธานีค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
พาเด็กหญิงอายุสิบสองปี

ข่มขืนกระทำชำราวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
พามาครั้งนี้มาติดตามคดีนะคะ
ภูมิกับสพลาดหลุมแก้วบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับนะคะ
นายพงศิริสมรูป อายุ สี่สิบสี่ ปีที่มีศักดิ์เป็นตาของน้องแล้วนะคะ
ในข้อหากระทำชำราวกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
แล้วก็เร่งติดตามผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
แต่ว่าผู้เสียหายเป็นเยาวชนแล้วก็เป็นคดีครอบครัว
การสอบสวนติดตามก็ต้องละเอียดอ่อนเปิดเผยรายละเอียดออกไป
เดี๋ยวผู้ต้องหารู้ความเคลื่อนไหวก็จะหลบหนีต่อไปได้นะคะ
น้องก็สบายใจขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง
บอกว่าอยู่ในความหวัดระแวงมาสี่เดือนแล้วค่ะ
นี่ค่ะเป็นคดีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กและเยาวชน
ที่วันนี้สองคดีด้วยกันค่ะ